เมื่อวานคุณแพทองทานก็บอกว่าก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราหมายถึงพรรคเพื่อไทยนะ
นายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
เมื่อช่วง สิบห้านาฬิกานะครับคุณเศรษฐาก็มาร่วมประชุมคุณแพทองธารก็มานะครับ
หมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักก็เป็นประธานในการประชุมนะครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าภูมิใจที่ ได้มายืนอยู่ณจุดนี้นะครับ
ในการพูดคุยกับพักเพื่อไทยในวันนี้นะฮะที่ประชุมสอสอ
บอกว่าตลอดเวลาที่ก้าวมาสู่เวทีการเมืองได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนในพักเพื่อไทย
แต่สิ่งที่ได้พูดไประหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง
นั่นคือความชัดเจนว่าคำพูดเนี่ยเป็นนายอันนี้คุณเศรษฐาบอกนะครับ
พร้อมกับบอกว่าจำเป็นต้องกลืนเลือดและพาพักเพื่อไทยเดินไปข้างหน้า
เพราะต้องช่วยเหลือประชาชนแต่ไม่ได้เป็นการโกหกประชาชน
วันนี้มีความจำเป็นต้องลืมวัฒกรรมทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงสองลุงหรือเรื่องมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
เนื่องจาก คณิตศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนว่า
การจัดตั้งรัฐบาลมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
สิ่งที่เราพูดไประหว่างการเลือกตั้ง ชัดเจนครับคำพูดเป็นนาย

นี้ หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด
เรื่องที่เราต้อง พาพรรคเพื่อไทยเดินไปข้างหน้า
ที่เราต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
มันไม่เป็นการโกหกพี่น้องประชาชน
วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเรา

ส่วนการใช้วัฒกรรมโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์นะฮะ
โซเชียลมีเดียเนี่ยเพื่อด้อยค่าพักเพื่อไทย
คุณเศรษฐาบอกว่าส่วนตัวก็เจ็บเจ็บเหมือนกับทุกคนนะ
แต่ว่าตอนนี้พักเพื่อไทยต้องอยู่ในสังคมของความเป็นจริง
ยังมีประชาชนอีกหลายคนที่รอการจัดตั้งรัฐบาล
วันพรุ่งนี้ที่รัฐสภาจะมีการลงมติเห็นชอบไม่เห็นชอบ
เรื่องการเป็นนายกคุณเศรษฐาบอกว่า รู้สึกเป็นเกียรติ
ที่ได้รับมอบหมายจากสมาชิกพักเพื่อไทย
จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ลืมความเหน็ดเหนื่อย
ไม่ลืมคนเสื้อแดงที่เคยร่วมต่อสู้กันมา
คุณเศรษฐาก็เอ่ยชื่อถึงหลายคนนะฮะที่ตอนนี้ก็ทยอยกันขอแยกตัวออกจากเพื่อไทยไป
ล่าสุดเมื่อเช้าก็คุณณัฐวุฒิใสเกลือ ค่ะ
ผู้อำนวยการครอบครัวพักเพื่อไทย
หรือว่าคุณทัศนีบุรณุปกรณ์นะฮะ
คุณชานันยอดหงที่ก็ออกจากเพื่อไทยไป
คุณเศรษฐาเชื่อว่าทั้งสามคนรวมถึงอีกหลายคนมีความจำเป็น
ที่ต้องเดินทางต่อไปในเส้นทางของตัวเอง
แล้วก็หวังว่าวันพรุ่งนี้
ตัวเองจะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภา
ในการเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ลืมพักพวกเพื่อนฝูงเรา
หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ
ไม่ว่าจะเป็นคุณกุ้งทัศนี

ที่จำใจต้องเดินออกจากพรรคไป
ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้า

ถ้าได้รับการเห็นชอบจากสภาผู้แทน
จะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้

มีความภาคภูมิใจในการอยู่พรรค
นี่เป็นการเปิดใจต่อที่ประชุมสสพักเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชมครับ คุณแพทองธารชิน

ดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย วันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับ
เจ็ด ปีนะครับคุณแพทองธารบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดที่มีความสุขที่สุดนะฮะ อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าบ้าน
วิต นี่ฮะ ทางสสพรรคเพื่อไทยนี่ก็นำเค้กมาอวยพรวันเกิดนะฮะ อ่า
คุณอุ้งอิงก็ถามว่าพรุ่งนี้มีใครอยากไปรับ
คุณทักษิณบ้างคุณพ่อคุณอุ้งอิ๊ง
สอที่ประชุมพักหลายคนยกมือนะฮะ
แต่คุณอุ้งอิงบอกต้องขอโทษด้วยเพราะว่า
คงไปกันไม่ได้เนื่องจากภารกิจพรุ่งนี้คือไปประชุมรัฐสภาไปโหวตนายกนะครับ
หรือถ้าไปก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เจอคุณทักษิณก็ได้คุณแพทองทานบอก
เพราะทันทีที่มาถึงลงเครื่องปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาก็ไปรับตัวปั๊บ
ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วันนี้เนี่ยจริงเป็นวันเกิดของอิ๊งซึ่งแปลกอย่างหนึ่งค่ะว่าอิ๊งตื่นขึ้นมาเนี่ยอิ๊งลืมว่าเป็นวันเกิดอิ๊งหลายครั้ง
เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย มันช่างเป็นวันที่ จะเป็นของขวัญ ที่ดีที่สุด
พรุ่งนี้นะคะที่ทุกคน ไหนมีใครอยากจะไปรอรับท่านบ้างไหมคะ
อ๋อ อ่า
นี่ฮะซึ่งคุณแพทองทานบอกหลายคนอยากไปแต่คงไปไม่ได้เพราะว่าต้องไปประชุมรัฐสภา

ไปก็อาจจะไม่ได้เจอนะเพราะว่าต้องเข้าสู่กระบวนการต่างของคุณทักษิณ
นี่ก็เป็นช่วงที่ในที่ประชุมสสนะฮะ ของพรรคเพื่อไทยนะครับที่ เอาเค้กมาให้คุณแพทองธาร
แล้วก็มีเค้กของคุณยิ่งรักที่ส่งมาให้ด้วย
จังหวะนี้จริงมีจังหวะหมอชนน่านเขาเขาอวยพรให้คุณคุณนุ้งนิ้งด้วยนะคะพี่

คุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะครับสสแพร่พักเพื่อไทย
ก็นำภาพวาดมาให้กับคุณอุ้งอิงด้วย
คุณหมอนี่คุณหมอทศพรนี่วาดรูปเก่ง อ่านี่เห็นไหมฮะ อ่าใช่ค่ะ
คนนี้ไม่ต้องถามว่าจะทำอะไร แต่งกรอนค่ะพี่อุ๋ย
แต่งกรอนแน่แต่งกรอนทุกวันนี่เห็นไหมฮะ

วันนี้ก็มาแต่งกรอนให้นะครับ
ทีนี้เนี่ยคุณอุ้งอิงนี่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะ